ทุกผู้ชมครับมาดูข่าวที่น่าชื่นใจบ้างดีกว่า
ได้ยินแล้วก็แม่ชื่นใจจริงนะ
มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่อายุเพิ่งสิบแปดปีนะครับเพิ่งจบมหกแล้วก็ยื่นเกรดเฉลี่ย
เข้าเรียนนะ ติดสัตวแพทย์ จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
น้องคนนี้ฮะแต่ว่าช่วงที่กำลังจะรอขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยก็เลยไปทำงานเพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาของตัวเองมาเรียน เพราะที่บ้านก็ไม่ได้มีสตางค์
ด้วยการมาเป็นรอปภฮะ รอปภที่วัดเจดีหลวงราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เขาก็เลยมีข่าวกันบอกว่าเนี่ยเด็กหนุ่มมาเป็นยามเฝ้าวัดแต่ความจริงแล้วเป็นว่าที่นิสิตจุฬา
จะมาเรียนสัตวแพทย์นะครับพอเป็นข่าวขึ้นมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปหาหน่อยครับ
รอปภที่ว่านี้ก็คือนายวิรพงศ์แซ่หารหรือว่าน้องวีอายุสิบแปดปีนะครับทำหน้าที่เฝ้าจุดประตูวัดเจดีที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เพิ่งเรียนจบมาจากโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมที่จังหวัดน่าน จบม หกมาแต่ว่าฐานะทางบ้านยากจน
ก็เลยตัดสินใจมาสมัครงานเพื่อหาทุนเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นมาเรียนต่อที่กรุงเทพ
พอคนรู้ข่าวก็เลยกลายเป็นกระแสแห่งความชื่นชมในความมุมานะของเด็กหนุ่มคนนี้
ปฏิบัติหน้าที่อยู่จุดซุ้มประตูวัด คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ก็อยู่กับเพื่อนๆนะฮะที่ทำงานพร้อมๆกัน
เดียวกันน้องวีบอกว่าทำงานที่นี่มาสองเดือนแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำนะครับสองเดือนแล้วโดยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
น้องวีบอกว่าอาศัยอยู่กับแม่ที่จังหวัดน่าน
พ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันตัวเองก็อยู่กับแม่พ่อแยกทาง
สักหกเจ็ดปีแล้วครอบครัวมีฐานะค่อนข้างยากจน
แม่ก็ทำงานรับจ้างทั่วไป ตัวเองเป็นลูกคนเดียว
ก็แต่ละเดือนเนี่ยแม่ได้เงินมาจากการทำงานรับจ้าง
ก็เอามากินมาใช้ใช้จ่ายกันแต่ก็ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่หรอกนะครับ
ล่าสุดเรียนจบมหกมานะฮะเกรดเฉลี่ยนะ
โอ้ยเก่งมากเลยอะ แล้วก็เอาไปยื่นสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ
ได้สองแห่งนะคุณเขียนมาสอนสมัครไว้สองแห่งนะสมัครไว้สองแห่งนะครับ
คือคณะวิทยาศาสตร์ของมเชียงใหม่กับคณะสัตวแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็ช่วงที่รอผลว่าจะได้ที่ไหนเนี่ยเขาก็แบบเตรียมตัวล่วงหน้า
ด้วยการมาหางานทำเป็นทุนค่าใช้จ่ายเอาไว้เรียนต่อมหาวิทยาลัยไว้ก่อน
เนี่ยมาสมัครเป็นรอปภที่วัดเจดีหลวงที่เชียงใหม่
เห็นอะไรแบบนี้แล้วมันชื่นใจเนอะ
อยากให้ลูกชายผมดูจังเลยเดี๋ยวเอาคลิปลงออนไลน์นะไปให้ลูกดู
เขาก็มาสมัครเพราะว่ามีรุ่นพี่แนะนำมา
แล้วปรากฏว่าทำงานมาสองเดือนเนี่ยนะครับ
มีการประกาศผลโอ้โหนะฮะ
น้องวีบอกดีใจที่สุดในชีวิตครับ
เพราะว่าที่ยื่นสมัครไปเนี่ยได้ทั้งสองแห่ง
เลยตัดสินใจเลือกเรียนที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาอยากเป็นแพทย์แต่ดูคะแนนตัวเองแล้วก็คิดว่าไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าคือ สามจุดเก้าสอง
แต่ว่าคนเป็นแพทย์อาจจะต้องใช้คะแนนเยอะกว่านี้ ก็เลยเลือกสัตวแพทย์เพราะก็อยากเป็นสัตวแพทย์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นการได้ทุนด้วยนะได้ทุนประเภทกของมูลนิธิจุฬาภรณ์ทั้งค่าเล่าเรียนค่าอาหารค่าที่พักจนจบการศึกษา แต่เขาก็อยากหารายได้ช่วยเหลือตัวเองกับแม่ไว้ก่อน
ที่จะขึ้นม .สี่ นี่ผม ไม่มีอะไรเลยครับช่วงนั้นคือตัดสินใจว่าจะไปบวชเรียนกับ กับไม่เรียนต่อเลยมีแค่สองทางนี้ครับ แต่ด้วยความ โชคดีแล้วก็ ฟ้าลิขิตครับก็เลยมีโอกาสได้รับพระราชทานทุนของพระองค์ท่าน
จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเวลาว่างก็เอามาอ่านครับเตรียม
ตัวอ่านหนังสือก่อนเข้ามหาวิทยาลัยด้วยครับ เพราะว่ามีรุ่นพี่เขาก็แนะนำแล้วก็ส่งชีตเอกสารอะไรพวกนี้ให้อ่านก่อนด้วยครับ ครับ แล้วก็จะทำงานระหว่างเรียนด้วยไหมครับหรือว่ายังไงครับ ถ้าหากมีเวลาแล้วก็
แต่น้องวีจะทำงานถึงสิบแปดพฤษภาคมนี้นะฮะ
ต้องลาออกแล้วยี่สิบสองพฤษภาคมต้องขึ้นมากรุงเทพแล้วนะครับ
มามอบตัวแล้วก็เตรียมตัวเข้าเรียน อืม เห็นแล้วชื่นใจเนาะ ครับ นะคะ